ที่ภูเก็ตข่าวนี้สำคัญอย่าดื้อ
แต่ฝรั่งคนนี้ไม่รู้ว่าดื้อตาใสหรือเปล่านะครับ
คือรู้ทั้งรู้หรือเปล่าปรากฏว่าลงไปเล่นน้ำที่หาดกะลน

คลื่นมันดึงคุณผู้ชม คลื่นเนี่ยเอามันซัดเข้าฝั่งไม่เหรอเบิร์ตพอ ค่ะ
มันซัดเสร็จมันดึงไงดึงตัวออกไป

นี่ครับพี่ไลฟ์การ์ดลากเซิร์ฟบอร์ดวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
ดอมเอ้ย ไอ้จังหวะนี้เหมือนนักเซิร์ฟที่

มันต้องมีพลังแข็งแรงแค่ไหนถึงจะทำแบบนี้ได้

พี่เบิร์ตนอกจากพลังแขนที่แข็งแรงทักษะ

เข้าฝั่งตลอดแต่เขาต้องฝ่าออกไป

แล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนั้นก็ฝ่าฝืนทงแดงออกไป
ถูกคลื่นซัดออกไปที่เราเห็นจากตรงนี้ออกไปห้าสิบเมตรแล้วนะ
แล้วคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรอะโอ้โหพี่เขาไปลากตัวนักท่องเที่ยว
เซิร์ฟบอร์ดได้สำเร็จครับพากลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางเสียงปรบมือจากเพื่อนไลฟ์การ์ด

เย้ โอ้พี่สุดยอดจริงๆเลยฮะ
ที่ทำหน้าที่ที่สุดยอดจริงนะครับ
นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวขึ้นมาได้ก็ขอบคุณนะครับ
ไลฟ์การ์ดที่ช่วยชีวิตเขาไว้ได้อย่างหุดหวิด
แล้วยูยูอย่าฝ่าฝืนทงแดงอีกนะ
ถ้าอยู่จะเล่นน้ำที่ประเทศไทยเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเลย

ไม่ว่าจะไปทะเลที่ไหนถามเขาหน่อย
ผมว่าแม่ค้าเขารู้นะครับ
ตามร้านค้าเจ้าหน้าที่บอกถามหน่อยว่าช่วงนี้อากาศเป็นยังไง
เขาขึ้นทงแดงไหมไม่ต้องทงแดงหรอก
เหลืองก็ไม่ควรเล่นแล้วนะนะครับ

ค่ะน่าจะมีผลไปถึงประมาณวันเสาร์
วันเสาร์นี้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย
แล้วก็ดูเรื่องของการพยากรอากาศตลอดด้วยนะคะ